ไปดูท่าทีของพระประหลัดเสกสรรกันหน่อยครับ
วันนี้ก็เดินทางออกจากพื้นที่การชุมนุมที่บริเวณตลาดกลางคลองหลวง
เพื่อไปรับทราบข้อกล่าวหาที่สถานีตำรวจ
ยืนยันไม่ให้พระสงฆ์กับลูกศิษย์ตามไปด้วย
เพื่อไม่ให้เกิดความวุ่นวายนั่นเองนะครับ
ติดตามพร้อมกันกับคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งรายงานสดมาจากในพื้นที่ครับ

โดยพระประหลัดเสกสรรได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนสั้นว่า
จะขอเดินทางไปรับทราบข้อเก่าหาเพียงรูปเดียว
ไม่ขอให้พระสงฆ์รูปอื่นเดินทางตามไปด้วย
เพราะเกรงว่าเมื่อออกจากพื้นที่แล้วจะไม่สามารถกลับเข้ามาภายในได้อีกครับ
ส่วนศิษยานุสิตขอให้สวดมนต์ทำสมาธิอยู่ในพื้นที่ชุมนุม

ระหว่างที่เดินทางไปรับทราบข้อเก่าหา
ที่สถานีตำรวจภูทรคองหลวงครับ

จะไม่จะปฏิบัติตามกฎหมายทุกอย่างนะครับ
ส่วนกระแสข่าวที่มีการลาศิกขานั้น

เปล่งวาจากับผู้ที่รู้เดียงสา
ก็จะถือว่าพ้นสถานะของความเป็นสงฆ์แล้ว
ก็จะไม่ยอมเปล่งวาจาออกมาอย่างแน่นอน
แม้ว่าตัวเองจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายก็ตามครับ
ใช่ก็คือการศึกการศึกโดยพระธรรมวินัยเนี่ย
จริงแล้วเนี่ยศึกกับใครก็ได้นะ

ถ้าจะลาศิกขานะให้เปล่งวาจาผู้ที่รู้เดียงสา
บอกว่าข้าพเจ้าลาศิกขาแล้วนะนี่เป็นภาษาไทย

ถ้าไม่ไม่ไม่ปรารถนาจะอยู่ในเพศสมณะแล้ว
แต่ถ้าปรารถนายังอยู่ในเพศสมณะอยู่
โดยธรรมโดยวินัยก็คือเราก็ไม่ได้ลาศิกขา

ถ้าเราอาบัติปราชิกสี่ข้อเนี่ยขาดจากความเป็นพระ
หลังจากที่พระประหลัดเสกสรรเดินทางออกจากนอกพื้นที่ไปไม่นาน
รองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ก็ได้เดินทางมาพื้นที่ชุมนุมตลาดกลางคลองหลวงครับ
เพื่อขอเจรจาขอคืนพื้นที่บางส่วน
หลังจากที่ก่อนหน้านี้กลุ่มผู้ชุมนุมได้มีการเจรจากับเจ้าหน้าที่
ว่าจะชุมนุมในพื้นที่จำกัดไม่มีการขยายเขตเพิ่มเติม
แต่ข้อเท็จจริงก็พบว่าพื้นที่ด้านหลังตลาดกลางคลองหลวง
ได้มีการตั้งเต็นต์ให้เป็นเขตสังควาสของสามเณรและพระสงฆ์ครับ
นอกจากนั้นนะครับ ดี เอส ไอ ยังได้ขอความร่วมมือให้กลุ่มผู้ชุมนุม
ทำการเช็คยอดจำนวนพระสงฆ์และศิษยานุสิตให้มีตัวเลขที่ชัดเจน
เพื่อให้เจ้าหน้าที่สะดวกในการบริหารจัดการกลุ่มมวลชน
โดยขณะที่มีการเจรจานั้นเจ้าหน้าที่ก็ได้ปิดกั้นพื้นที่ทางเข้าออก
ของตลาดกลางคลองหลวงทุกจุดเพื่อป้องกันไม่ให้ศิษยานุสิต
เข้าไปปะทะกับเจ้าหน้าที่โดยตรงรวมถึงสื่อมวลชน
ที่ไม่สามารถเดินทางเข้าไปภายในได้ทั้งหมดครับ
ภายหลังการเจรจาผ่านไปกว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับ
สามารถเดินทางเข้าไปได้ตามปกติแล้วครับ

รายงานสดจากประตูห้าวัดพระธรรมกายครับ